ไปที่พัทลุงนะหนุ่มคนหนึ่งชื่อมานะโชคนะออกไปซื้อขนมซื้อข้าว
กลับเข้าบ้านมาเปิดห้อง เปิดพัดลมเปิดแอร์ นอนดูทีวีสบายใจเฉิบค่ะ อืม
ก็ปกติ มีปัญหาอย่างเดียว
ไม่ใช่บ้านเขา เข้าบ้านคนอื่นนะ ฮะ เฮ้ยทำไมแล้วเข้าไปได้ขนาดนั้น เออ
ราวกับเป็นบ้านตัวเองนี่คือมานาโชคคุณผู้ชมฮะ
เข้าไปในบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหกหมู่เก้าตะบนนาโนดอำเภอเมืองพัทลุง
ตำรวจเนี่ยรับแจ้งปุ๊บก็รีบไปตรวจสอบเลยครับ
เจอเจ้าของบ้านก่อนนะไม่ใช่คนนี้นะคนนี้ไม่ใช่ เจ้าของบ้านนะลักษณะไม่น่าใช่อยู่แล้ว ค่ะ
เจ้าของบ้านชื่อพี่สกลปล้องใหม่อายุสี่สิบสามปีครับ
พี่สกลตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยก็เจออยู่กับท่านกำนันเจอทั้งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็คนนี้มานาโชคคนนี้อายุสามสิบแปดปีโดนมัดมือมัดเท้านี่ เข้ามุมบ้านเลย
มานะโชคเนี่ยงัดบ้านของพี่สกลเขาแล้วก็เข้าไปรื้อค้นข้าวของในบ้าน
ทุบกระปุกออมสินด้วยเอาเงินไปสองพันก็เกลี้ยงกระปุกเลย
ก่อนจะมีการเปิดไฟเปิดแอร์นอนดูทีวีในห้องนอนครับ
พอพี่สกลเนี่ยเจ้าของบ้านตัวจริงนะกลับมาเจอ

แต่ปกติตอนกลางวันนะจะไม่มีคนอยู่เลยบ้านหลังนี้
เพราะว่าออกไปทำงานกันตั้งแต่เช้าเลย
ช่วงสองทุ่มครึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ
พี่สกลแกก็กลับมาถึงบ้านเห็นไฟเปิดอยู่
ทีแรกคิดว่าอ๋อเราอาจจะลืม

ก่อนจะเห็นประตูบ้านมีร่องรอยถูกงัดด้วยแล้วก็ได้ยินเสียงทีวีดังมาจากในบ้านเลย
เลยค่อยๆมองมองมองมองลอดช่องเข้าไปมองลอดไม่ได้มองทับทิมกรอบหรือเฉาก๊วยนะมองลอดช่องประตูเข้าไป
เข้าใจนะครับพี่เบิร์ต เห็นชายแปลกหน้าอยู่ในบ้าน แล้วก็หายเข้าไปในห้องนอน เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ่า
พี่สกลรีบโทรแจ้งกำนันกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านมาช่วยดูหน่อยมาช่วยผมดูหน่อย
พบว่าชายคนนั้นไม่ใช่คนในหมู่บ้านใครก็ไม่รู้ จู่ๆมาเปิดแอร์เปิดพัดลมในบ้านเขา อ่า
แล้วก็เดินนอนดูทีวีสบายใจเลยนะบนเตียงนอน พี่สกลเลยตะโกนลุกออกมาลุกออกมาออกมาเลยออกมาเลย
แล้วก็ช่วยกันจับจับตัวไว้มัดมือมัดขาไว้เป็นแบบภาพแรกที่เราเปิดให้ดู
นี่ฮะเตียงนอนนี่เลยที่มานาโชคมันนอนอยู่ แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาครับ
มาถึงท่อนพีคแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะอยากรู้ว่าไปนอนบ้านคนอื่นเขาทำไม เออ
ตอนทำถามอยู่คุณผู้ชมฮะ มานะโชคบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าบ้านหลังเนี้ยถูกศาลยึด
พี่สกลก็งง บ้านกูไปโดนสารยึดตอนไหนวะ อะไรวะอย่างเงี้ยเหรอ
ที่เขาเองเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้มาตามคำสั่งสาร
มานะโชค มานะโชคนี่ต้องอยู่กรมบังคับคดี เออ
โดนสารยึดบ้าน ก็เลยเข้ามาอยู่ในบ้าน เออเดี๋ยว

แล้วมีการเข้ามาอยู่ตามสารสั่งด้วยอันนี้
เป็นเหตุผลที่เราเพิ่งเคยได้ยิน ใช่
นี่แหละหลอนยาอาการก็จะประมาณนี้เหตุผลก็แปลกหน่อย
ที่แสบที่สุดนะคุณผู้ชมมีเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นไอ้มานาโชคนะ

คืออย่างที่บอกเจ้าของบ้านพี่สกลเนี่ยแกไม่อยู่บ้านช่วงกลางวันไง อ่าก็ขี่
เพื่อนบ้านเห็นมานาโชคขี่ออกไปแล้วนะ
แล้วขี่กลับเข้ามาพร้อมกับถุงขนมถุงของกินมาเพียบเลย
คือกะตั้งรกรากอะไร กลับมาตั้งรกราก
ก็บ้านตัวเองมานาโชคบอกอย่างนั้น
อยู่ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน

นี่ถุงแดงไม่ใช่ยาอมยาเสพติดครับ
บนเนี่ยเหมือนจะเป็นสมุดประจำตัวทหารด้วยคุณผู้ชม
มานาโชคก็ยอมรับนะอ๋อผมเสพยาไปสองเม็ดแล้ว
แสบขนาดนี้ทำขนาดนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับตำรวจคุม ตัวไปเลย ค่ะ
เพราะว่าความผิดนี้ตำตาก็ส่งดำเนินคดีไปฮะนี่มานะโชคนะ เอ๊ะแล้วสมุดทหารเมื่อกี้ก็ต้องตรวจสอบต่อเพราะว่า ก็รูปเขาใช่ไหม แล้วก็ชื่อเขาใช่ไหมอะ ขอดูขอดูภาพนี่เนี่ยพลทหารมานะโชคเนี่ยเออแล้วก็รูปเขา เออ เออ นี่เป็น เออ เอาละสิ อดีตทหารหรือเปล่า